ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมถึงยอดผู้เสียชีวิต
ตัวเลขออกมาแล้วน่าเป็นห่วงครับ
เพราะว่าอย่างยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เป็นตัวเลข
ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
จากการรายงานของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ
ส่งผลให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสม
ตั้งแต่เกิดการประบาดระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสาม

ทั้งสิ้นในประเทศไทย ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ
แล้วก็วันนี้ตัวเลขที่น่าตกใจคุณ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มคือ สิบห้า ศพนะครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา
ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ศพ
แต่ถ้านับในห่วงเวลาของระลอกเดือนเมษายน
น่ากลัวนะคุณนะหกสิบกว่ารายแล้วนะครับ

ถ้าเราจะดูกราฟในการเปรียบเทียบนะคุณนะ
ว่าระลอกใหม่ห่วงเดือนเมษายน สองพัน
ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ช่วงตั้งแต่วันที่สามที่พบการรายงาน
ของผู้เสียชีวิตในระลอกเดือนเมษายนนะครับ
ก็สามเมษายนเสียชีวิตหนึ่งราย

เมษายนเสียชีวิตสองราย
เมษายนเสียชีวิตสามราย
เมษายนเสียชีวิต สี่ รายนะครับ
เมษายนนะฮะเสียชีวิตสองรายนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบสอง เมษายนเพิ่มเป็นเสียชีวิต เจ็ด ราย
หลังจากนั้นนะคุณนะตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายน

ยอดผู้เสียชีวิตขึ้นขึ้นลงตลอดนะครับ
เมษายนคุณผู้ชมดูตามกราฟสีแดงนะ
เมษายนมีผู้เสียชีวิต สี่ ราย
เมษายนมีผู้เสียชีวิตแปดราย

ใช่ค่ะแล้วยิ่งดูวันต่อไปสิเสียชีวิตสิบเอ็ดราย
ยี่สิบห้า เมษายนเสียชีวิต สิบเอ็ด ราย
เมื่อวาน ยี่สิบหก เมษายนยอดผู้เสียชีวิตลดลงมาหน่อยแล้วคือ แปด ราย
แต่วันนี้ครับยอดของผู้เสียชีวิตประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สิบห้า ราย

นี่ฮะตัวเลขแล้วก็รายละเอียดของผู้เสียชีวิต
ก็ต้องรอการแถลงจากทางด้านของสบคที่เราจะตัดสัญญาณให้คุณผู้ชม
ได้รับทราบรายละเอียดก็คือช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้คือทั้งเสียชีวิตเร็วอายุก็ยังน้อย
แล้วก็มีอาการหนักปอดอักเสบด้วยนะครับ

แต่ก่อนที่ระลอกเมื่อสองปีก่อน
กว่าจะรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตออกมาแต่ละวันแต่ละวันแทบจะไม่ค่อยมี

แต่คราวนี้ระลอกเดือนเมษายนมีผู้เสียชีวิตสะสมแค่เดือนเดียวคุณ
ถึงยี่สิบเจ็ดเมษายน หกสิบเก้า ราย นะครับ
คุณผู้ชมฮะ การประบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่หกจังหวัดนะครับ
ซึ่งหกจังหวัดนี้มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะครับ
คิดเป็นร้อยละหกสิบของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดทั่วประเทศ
ทำให้ตอนนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ทางคณะกรรมการที่เขามีการประชุมกัน
ก็จะเสนอให้สบคปรับพื้นที่สีจากเดิมที่เรามีอยู่สองสี
ก็คือสีแดงสีส้มเพราะเราเคยลดระดับจากสีแดงเข้ม
ลงมาเหลือแค่สีแดงกับสีส้มเท่านั้นแล้วนะฮะ
ตอนนี้จะเสนอให้มีการเพิ่มเป็นสามสีอีกแล้วคุณ
สีแดงเข้มจะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งพื้นที่แล้ว

เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยนะครับจากผู้มนวยการกองโรคและภัยสุขภาพ
ในภาวะฉุกเฉินนายแพทย์เสวดสรรนามวาดนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าการกระจุกตัวของผู้ติดเชื้อ
จังหวัดต่างทั่วประเทศนั้นไม่เท่ากัน
ดังนั้นในหกจังหวัดที่พบการแพร่ระบาดมาก
จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นกว่าจังหวัดอื่น
ซึ่งที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน
ทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับได้มีมติให้ยกระดับ

คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้ม
มีจังหวัดไหนบ้างในหกจังหวัดนี้
คุณผู้ชมฟังนะฮะกรุงเทพมหานครแน่นอนนะครับ
เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นนทบุรีนะฮะปทุมธานีสมุทรปราการเชียงใหม่และชลบุรี
นี่คือการเสนอว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
หรือว่าควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หก จังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พอแดงเข้มไปแล้วคุณผู้ชม
ก็เหลือสีแดงกับสีส้ม
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยพื้นที่สีแดงเนี่ยจะมีมากกว่าพื้นที่สีส้ม
ดังนั้นเดี๋ยวเราบอกขอบอก สิบหก จังหวัดของพื้นที่สีส้มแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่สีส้มเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมมีการแพร่ระบาดน้อย
หกจังหวัดมีแพร่พยาวนครพนมตราดสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาธ
อุทัยธานี แม่ฮ่องสอน พังงา สตูล น่าน ยโสธร
มุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็บึงกาล

ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง
ก็คือพบการแพร่ระบาดมีมากพอสมควร

ตรงนี้จะเป็นกลุ่มจังหวัดที่เยอะที่สุดในประเทศ
ก็คือห้าสิบห้าจังหวัดที่เหลือนั่นเอง
ทีนี้การแบ่งสีเนี่ยเดี๋ยวต้องเสนอ
ให้ที่ประชุมสอบคอพิจารณาต่อไปด้วยนะคะ
เมื่อวานที่ประชุมสอบคอชุดเล็กก็ประชุมกันอยู่
แต่ว่าที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่น่าจะมีช่วงนี้แหละ

วันพฤหัสที่จะมีการประชุมขึ้น

จะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ
ก็ต้องดูว่าข้อสรุปออกมาจะเป็นอย่างไร
การจัดโซนพื้นที่ต่างเนี่ยนะครับ
ส่วนมีตัวอย่างของจังหวัดห้าจังหวัดครับ
ที่เขามีการขอความร่วมมือประชาชน
ในการอยู่ในเคหสถานในช่วงยามค่ำคืน
ห้ามออกนอกเคหสถานมีจังหวัดอะไรบ้างคุณ
ปฐุมธานีนนทบุรีนะครับ สุราธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร
อย่างนนทบุรีเนี่ยเขาออกมาเป็นจังหวัดแรกเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
เป็นคำสั่งที่ขอความร่วมมือจากประชาชนงดออกจากบ้าน
นนทบุรีเขาขอความร่วมมือให้งดออกจากบ้าน
ในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือสามทุ่มไปจนถึงตีสี่
เช่นเดียวกับปฐุมธานีนะครับก็ให้งดออกจากบ้าน
ช่วงเวลาสามทุ่มถึงตีสี่เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนสุราธานีนะครับก็ขยับเวลานิดหนึ่งนะครับ
ก็ให้งดออกจากบ้านในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงตีสี่
สมุทรปราการนะครับขอให้ประชาชนงดออกจากบ้าน
ในช่วงเวลาสามทุ่มถึงตีสี่
ส่วนสมุทรสาครก็ขอความร่วมมือประชาชน
งดออกจากบ้านตั้งแต่เวลาห้าทุ่มถึงตีสี่
อันนี้เป็นคำสั่งการขอความร่วมมือของแต่ละจังหวัด
เขาบอกว่ายังไม่ได้บังคับใช้นะฮะแต่เป็นการขอความร่วมมือ
ถ้าทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเยี่ยมมากเลยนะฮะ
ต้องค่ะนี่คือเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดแล้ว
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะนอกจากห้าจังหวัดนี้
ก็จะมีจังหวัดอื่นทยอยเพิ่มมาเรื่อยนะคะ
ส่วนรายละเอียดของคำสั่งของแต่ละจังหวัดที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือการให้สวมใส่หน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

มีตัวอย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว

นี่เป็นคนแรกของกรุงเทพมหานครเลยนะคะที่โดนปรับด้วย
เนี่ยค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้จริงมันมาจากเพจของนายก
ก็คือเพจพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ภาพนี้ฮะ ดูสิฮะใครนั่งหัวโต๊ะครับ ใช่

ก็เห็นว่าไม่ได้มีสายของหน้ากากอนามัยคล้องอยู่ที่หู
แต่ผู้เข้าร่วมประชุมคนอื่นใส่หน้ากากอนามัยหมดเลย
นี่ฮะพอคนเห็นปุ๊บเป็นคำถามปั๊บเลย

คุณแต่ตอนที่โพสต์เนี่ยนะแล้วนายกก็
แล้วในเพจเนี่ยก็มีเขียนแคปชั่นสักพักนึงเนี่ยลบภาพนี้ออก

เพราะว่ามีคนเริ่มเข้าไปคอมเมนต์เริ่มเข้าไปถามเริ่มโจมตี
นายกไม่เห็นใส่หน้ากากอนามัยเลย
จะโดนไหมเนี่ยคำสั่งของกรุงเทพมนครเขาบังคับใช้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงเวลานั้นดิฉันจำได้

นั่งอยู่ในรถจะต้องใส่หน้ากากอนามัยไหม
การประชงประชุมหรือว่าการอยู่ในสถานที่ต่าง
จะต้องใส่หน้ากากอนามัยขนาดไหนนะครับ
ดังนั้นนายกโดนคนแรกเลยฮะ
ก็นี่แหละค่ะทีนี้คุณผู้ชม
พอโดนคนแรกก็เท่ากับว่านายกไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง

พัน บาท เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง

นายกก็แจ้งมายังผมหมายถึงพลเอกอัศวินนะ
ติดต่อมาทางผู้ว่ากอทมฮะ
ใช่ค่ะให้ตรวจสอบว่าที่นายกทำมันผิดหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะผู้ว่ากรุงเทพก็เลยแจ้งว่า
ที่นายกทำถือว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศ

เรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
ทุกครั้งที่ออกนอกเคหสถาน

ก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อ

ทางพนักงานสอบสวนเองมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับไงคะ
ก็เลยโดนปรับ หกพัน บาท
คำถามคุณสืบสกุลว่าอ้าวเรานำเสนอไปว่า
โดนปรับสองหมื่นโดนปรับสองหมื่นทำไมนายกโดนปรับหกพันล่ะคะ

เพราะว่า สองหมื่น บาทคืออัตราสูงสุด สองหมื่น บาท
แล้วก็มีคำอธิบายออกมานะฮะจากในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เมื่อวานรองพบตรก็มีการอธิบายถึงเรื่องของการปรับแค่ หกพัน บาทนี้
บอกว่ามีกรอบการใช้ดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานในการเปรียบเทียบปรับ
โดยตำรวจหรือพนักงานสอบสวนก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้นะครับ
โดยปรับความผิดครั้งแรกในอัตราที่ หกพัน บาท
ครั้งที่สองในอัตราที่หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ความผิดครั้งที่สามคือหากยังทำอีกเป็นครั้งที่สาม
ก็จะถูกเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุด สองหมื่น บาท
แต่ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ตามข้อ แปด
คือมีเหตุผลพิเศษอันควรที่จะลดค่าปรับได้
คำนึงถึงความหนักเบาของข้อหาและพฤติการ
อย่างเช่นนะคุณถ้าคุณทำผิดครั้งแรกคือไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยครั้งแรก

อัตราเปรียบเทียบปรับสูงสุดของการทำผิดครั้งแรกนี่คือ หกพัน บาทใช่ไหม

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่จะดูนะฮะความเสียหายที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อประชาชน
เช่นอายุของท่านนะครับประวัติของท่านนะครับความประพฤติของท่าน
สติปัญญาการศึกษาสุขภาพและอาชีพ
อาจจะสามารถที่จะเปรียบเทียบปรับลดลงจากอัตราสูงสุดได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
คืออย่างนี้คุณถ้าคุณโดนครั้งแรกคุณโดน หกพัน บาท
และทีนี้เจ้าพนักงานเขาวินิจฉัยแล้วล่ะ
ดุลยพินิษฐ์ออกมาแล้วว่าคุณมีพฤติกรรมที่ดีก่อนหน้านั้น
คุณก็สวมใส่คุณแค่ถอดตอนแบบว่าหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาอาจจะลดลงเหลือปรับแค่ สองพัน บาทก็ได้
ในสามของ หนึ่งในสามของ หกพัน นะฮะ
อันนี้เลยเป็นคำตอบให้ประชาชนได้เข้าใจว่า
ทำไมนายกถึงถูกปรับแค่ หกพัน บาท
แต่นายกไม่ได้ถูกเจ้าพนักงานสอบสวน
เขาใช้ดุลพินิษฐ์ในการลดนะ
เขาก็เลยปรับแบบเพดานสูงสุดของ หกพัน บาทเลย

ครั้งที่สอง หมื่นสอง ถูกไหมแล้วก็ครั้งที่
สองหมื่นเมื่อกี้เราขึ้นกรอบสีขาวให้คุณผู้ชมได้เห็นรายละเอียดแล้วนะ เนี่ยฮะ
และทีนี้ถามว่าใครจะไปปรับนายกล่ะ
ใครจะไปจับนายกอะนี่นะฮะ
คือทางด้านของพลเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย
ก็บอกว่าผมก็คือผู้ว่ากอทมเนี่ยฮะ
พร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

เป็นผู้กล่าวหานายกรัฐมนตรี

และนายกรัฐมนตรีก็ยินยอมให้เปรียบเทียบปรับ
จึงได้ให้พนักงานสอบสวนสนดุสิต
เปรียบเทียบปรับตามอัตราดังกล่าวแล้วนะครับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไปปรับไปจับจริงนะครับ

จะมีการปรับทิพย์หรือเปล่า

แค่เป็นข่าวออกมาแต่ไม่ไปปรับไม่ไปจับนายกเนี่ยนะฮะ

อยากให้ติดตามกันมีหลายเรื่องเหลือเกินค่ะ
ทั้งเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
เรื่องประเด็นดราม่าให้เอาเงินเก็บออมมาใช้
เรื่องของการรอรับการรักษาการรอเตียง ถูกต้อง